ถ้าสมมุติว่าในใจคุณผู้ชมเองเนี่ย

แต่บางคนบอกว่า อยากจะล็อกแล้วมีเหตุผลอะไรเชิญชวนคุยกันค่ะ ใช่
เอาวันนี้ข่าวแรกขอเริ่มที่ข่าวดีของครอบครัวบุญทองนุ่มแล้วกันนะคะ
ถ้าคุณผู้ชมได้ยินนามสกุลนี้อาจจะไม่คุ้นแต่พูดถึงชื่อ
เป็นคดีดังเกี่ยวกับยาเสพติดและช่วงนั้นกำลังดังเลย
แล้วมาถูกคดียาเสพติดเข้าไปอยู่ในคุก
อดีตนักร้องวัยรุ่นชื่อดังพ้นโทษแล้วนะคะ
วันนี้คือออกจากเรือนจำมาแล้วข้อหาที่เขาโดนเนี่ยก็คือ
คดีมียาอีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายและเสพ
ถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำบางขวางจังหวัดนนทบุรีนาน สิบหก ปี หก เดือน
ไปดูบรรยากาศตอนที่เขาเดินออกมาหน่อยค่ะ
นี่เป็นภาพนาทีนะคะที่แพทพาวเวอร์แพทก้มกราบเท้าพ่อกับแม่
นอกจากนี้นะคะต้องโผล่กอดด้วยดีใจจนถึงขั้นต้องร้องไห้ออกมาค่ะ
นายวรยศหรือว่าแพทย์บุญทองนุ่มอดีตนักร้องนำ
พาวเวอร์แพทได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำกลางบางขวางนะคะ
ทางเรือนจำปล่อยตัวผู้ต้องขังที่ได้รับการอภัยโทษจำนวน
หนึ่งร้อยสิบสี่ ราย แพท พาวเวอร์แพท เป็นหนึ่งใน หนึ่งร้อยสิบสี่ ราย
ใช่ค่ะคือถ้าย้อนกลับไปเนี่ยนะคะสิบหกปีก่อน
แพทพาวเวอร์แพทเนี่ยคือกำลังดังเลยเป็นนักร้องวงคือวงชื่อพาวเวอร์แพท
ยุคนั้นเป็นยุคที่กระแสเจร็อกกระแสวงญี่ปุ่นกำลังมา ก็จะเป็นแนวแนวแบบนั้นนะคะ
เป็นขวัญใจวัยรุ่นยุคนั้นจริงๆแล้วปรากฏว่าข่าวขึ้นพาดหัวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนี่ค่ะ
นี่เมื่อก่อนหน้าตาแบบนี้ผมยาวทรงแบบยอดฮิตเนี่ยตอนเทรนด์ตอนนั้นน่ะ
ผมผมหางชี้คล้ายญี่ปุ่น
เป็นข่าวว่าเขามียาเสพติดไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายและเสพแล้วโอ้โหคุณ
คือจำหน่ายก็คือขายเนาะข้อหาก็คือทั้งค้าแล้วก็เสพอะค่ะ
พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ศาลเนี่ยตัดสินจำคุก ห้าสิบ ปีนะคะ

แล้วเขาก็ถูกส่งตัวมาคุมขังที่เรือนจำกลางบางขวาง
ถือว่าเป็นเรื่องที่ทั้งช็อกแฟนคลับ
แล้วก็เป็นเรื่องใหญ่ของวงการเพลงนะตอนนั้นจริง
แพทย์เนี่ยให้สัมภาษณ์นะคะว่า
ทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณและพระเมตตา

พระองค์ทรงให้โอกาสผู้ต้องขังได้กลับตัวเป็นคนดี

ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมให้กับประเทศชาติ
บอกว่าจะรักษาโอกาสนี้เทียบเท่าชีวิต
มุ่งมั่นทำความดีไม่หวนไปทำผิดกฎหมาย
และไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกเด็ดขาด
รวมถึงขอโทษครอบครัวที่ต้องทำให้ลำบากมานานถึงสิบหกปี
ในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวจะบวชทดแทนคุณให้แม่
แล้วเขาขอโอกาสว่าอยากจะกลับมาทำงานเพลงอีกครั้ง
เพราะว่าตอนที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยให้ทำหลายอย่างนะคะ
ถ้าได้ถ้าจำได้เรานำเสนอข่าวหลายหลายเรื่องเหมือนกัน
เขาทั้งเรียนปริญญาโทเนาะแล้วก็ให้ความรู้คนในเรือนจำด้วยนะคะ
แล้วเขาก็บอกว่าตอนที่อยู่ในเรือนจำเขาก็ทำเพลงเอาไว้เยอะเหมือนกัน

นายนิวัฒน์บุญทองนุ่มพ่อของแพทย์ในวัยหกสิบหกปีนะคะ
บอกว่าพ่อรอวันนี้มานานแล้วพ่อรอมาสิบหกปีเต็ม
ดีใจทั้งตื้นตันที่ได้เห็นหน้าลูกชายอีกครั้ง
เหมือนได้ของขวัญปีใหม่ที่ดีที่สุดในชีวิตวันนี้
โดยหลังจากที่ลูกชายได้รับอิสระแล้วเนี่ย
คงต้องให้มีการปรับตัวอีกสักระยะหนึ่งก่อน

คือในเรือนจำเนี่ยคือเขาก็มีทีวงทีวีอะไรให้ดูบ้างเนาะ
แต่ว่าข่าวสารภายนอกโลกที่มันเปลี่ยนไปเนี่ย
ข้างในเขาไม่รู้นะบางทีมันต้องมันต้องปรับตัว

โทรศัพท์สมาร์ทโฟนต่างบางทีเขายังตามไม่ทันเหมือนกันนะ
แต่ก็อย่างเดียวเลยนะคะ
ต้องให้กำลังใจเขาต้องให้โอกาสเขานะคะ
ให้กลับมาเป็นคนดีของสังคมนะคะ